มาดูเรื่องใหญ่ของคนไทยกันอีกหนึ่งเรื่องนะคะ
สำหรับการเลื่อนออกสลากินแบ่งรัฐบาล
หลายคนอั้นรอมาหนึ่งเดือนเต็มแล้วกับ

พฤษภาคมนี้ความหวังของฉัน
มันจะต้องอยู่ในหนึ่งใบสองใบสามใบในมือนี่แหละแน่
ปรากฏว่าความหวังหลุดลอยไปไกลขึ้นแล้วนะคะ
เพราะว่ามติสลากวันนี้ยืนยันแล้วว่า
ขอเลื่อนออกไปอีกจากที่จะออกสองพฤษภาคม
เลื่อนไปเป็นสิบหกพฤษภาคมค่ะ
เขาบอกว่าเป็นการช่วยเหลือผู้ค้าสลากผู้พิการ
ที่เขาบอกว่าเขาขายสลากไม่หมดต่างนานา
แต่ว่าตอนนี้เขาบอกว่ารอยย่อยเนี่ยไม่โอเคนะคะ

เงินเขาก็จมอยู่ตรงนั้นแล้วเขาขายไม่ได้
มันจะทำยังไงเขาก็ไม่มีกินแล้วเหมือนกัน
เขาก็เลยบอกว่าถ้าไม่มีมาตรการเยียวยาออกมา

เพราะว่ามันอยู่มันก็ไม่รู้จะรอดหรือเปล่าอยู่ก็ไม่รู้คุณจะเลื่อนไปวันไหนอีกอะ แล้วคุณการันตีได้ยังไงว่าสิบหกพฤษภาคุณออกแน่แล้วพอออกแล้วฉันจะไปขายให้ใครอะไปขายให้ลูกค้าลูกค้าก็บอกว่ากูไม่ซื้อหรอกแม่งก็เลื่อนอีกกูซื้อวันนี้พรุ่งนี้มันก็เลื่อนอีก
ซื้อเดือนนี้เดือนหน้ามึงก็เลื่อนอีก
แล้วถามว่ามันจะไปขายให้ใครอะ
ขอร้องเถอะขอให้ฉลากออกก่อนเถอะงวดนี้
แล้วมียังไงก็ขอให้ค่อยคุยกัน
ขอให้พวกเราได้อยู่รอดก่อน
อันนี้พูดคล้ายกับผู้ค้ารายย่อยคนอื่น
วันนี้ก็มีโอกาสได้ไปคุยกับผู้ค้ารายย่อยท่านหนึ่ง

คือขอให้งวดนี้ออกไปก่อนได้ไหม
ให้สลากที่ทุกคนมีอยู่ขายให้หมดไปก่อน

เพราะอยากได้เงินอันนั้นมากินมาใช้ก่อน
ใช่ค่ะซึ่งต้องบอกว่าบรรยากาศที่สำนักงานกองสลากกินแบ่งรัฐบาลสนามบินน้ำวันนี้

เพราะว่าผู้ค้าสลากรายย่อยเป็นร้อยคนเขามารวมตัวกัน
มารอฟังมติแล้วก็มาคัดค้านการเลื่อนออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเป็นครั้งที่สองด้วย

เป็นสองพฤษภานี่จะเลื่อนออกไปอีก
ก็อย่างที่คุณทัศนัยบอกว่าทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า
เลื่อนออกไปแบบนี้เนี่ยเขาขาดรายได้แล้วเขาก็จะไม่มีเงินใช้จ่ายไปจนถึงเดือนหน้าเลยนะ
เขาจะเอาอะไรกินทบทวนพิจารณาออกมติใหม่หน่อยได้ไหม
หรือถ้าสมมุติว่าคุณพิจารณาแล้วมันจำเป็นต้องเลื่อนเป็น สิบหก พฤษภาคมจริงๆเนี่ย

อย่างน้อยเนี่ยจะเป็นการรับซื้อสลากคืนหรืออะไรก็แล้วแต่
นะคะเขาก็บอกว่าเดี๋ยวจะนัดรวมตัวกันครั้งใหญ่
ขอความเห็นใจจากผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องด้วยถ้าจะเห็นใจมันก็ต้องเห็นใจกันให้หมดทุก
ทุกฝ่ายไม่ใช่แค่เห็นใจแค่บางกลุ่มนะคะ
อย่างที่บอกว่าการเลื่อนออกสลากินแบ่งรัฐบาลเนี่ยนะ นี่เลื่อนเป็นประวัติศาสตร์เลยนะคะ
คือเราเลื่อนออกไปเนี่ยล่าสุดตอนนี้คือเลื่อนเป็นสิบหกพฤษภาคม
มันเป็นงวดที่เลื่อนมาตั้งแต่หนึ่งเมษายนแล้วนะคะเป็นประวัติศาสตร์เลย
เราไม่เคยเลื่อนออกสลากกันมาก่อน ตอนนี้กองสลากเนี่ยเขาบอกว่าน่าจะสูญเสียรายได้ไปประมาณ ห้าพันสี่ร้อย ล้านบาท
หรืองวดละ หนึ่งพันแปดร้อย ล้านบาทแล้ว ซึ่งอย่างที่บอกเที่ยงวันนี้ก็เคาะออกมาแล้วว่าจะเลื่อนจริงๆ
ซึ่งเขาบอกว่ามันก็เป็นการป้องกันการแพร่ระบาดโควิดนะ แล้วก็มันจะสอดคล้องกับนโยบายของรัฐที่สั่งเคอร์ฟิวจนถึง สามสิบ เมษายนด้วย
ต่างๆนานาล่ะค่ะเหตุผลที่จะเอามาสนับสนุนแต่ก็เอาจริงๆนะเลื่อนเลื่อนได้ แต่ต้องเยียวยาด้วย แค่นั้นเอง อืม ต้อง เยียวยา
คุณผู้ชมก็ส่งมาหน้าจอส่วนใหญ่ก็บอกว่าไม่เห็นด้วยให้เลื่อนเยอะมันเป็นความหวังของคนจนบ้าง
คือเขาไม่มีเงินไหมแต่จะเก็บไว้กินใช้ไง